คุณผู้ชมคะน้องผู้ชายยังเป็นเยาวชนอายุ

ค่ะ เป็นนักเรียนปวช.
ที่นครปฐมปรากฏว่าใน

พบางเลนนะคะบอกว่าเดี๋ยวจะไปไล่ดูกล้องวงจรปิดไปตรวจสอบเส้นทางที่ผู้ก่อเหตุเนี่ยใช้หลบหนี
เนื่องจากว่าผู้บาดเจ็บบอกว่าจำรถที่ผู้ก่อเหตุขี่มาก่อเหตุได้
ก็เลยเชื่อว่าน่าจะสามารถจับกลุ่มได้เร็ววันนี้ค่ะ ครับ